ตอนนั้นลูกสาวผมคือประสบอุบัติเหตุนะครับ
วันที่ผมไปเยี่ยมลูกวันแรกใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวเลยเข้าไป
ลูกยังไม่รู้สึกตัวคิดอะไรไม่ออกรอปฏิหาร
อยู่มาไม่นานแม่เขาก็มาเสียแฟนเขาก็ทิ้งไป
ความรู้สึกตรงนั้นคืออันอันอยากตายอะค่ะคือมันเจ็บมากจริง
ทุกครั้งที่อันลืมตามาอันจะเห็นพ่อยืนอยู่ข้างเตียง
ก็จะจับมืออันไว้แน่นแล้วอันก็คือจะพูดไม่ได้
อันก็คือพยายามจะสื่อสารบอกพ่อว่าคือหนูเจ็บ

ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ
ร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตนะครับ
พวกเราทุกคนจะร่วมแสดงความอาลัย

ของพวกเราปวงชนชาวไทยทุกคนครับ
ค่ะก็สี่เทปพิเศษของเรานะคะ เทปแรกค่ะตัวแทนจากพี่อุเทนนะคะคุณพ่อผู้ที่อดทนฝ่าฟันนะคะแล้วก็ทุ่มเทให้กับลูกๆนะคะส่วนเทปของพี่จอร์จนะคะก็เป็นคุณพ่อที่เสียสละแล้วก็ยอมทุ่มเทให้กับลูกค่ะมาถึงวันนี้ค่ะครับ ครับ วันนี้ วันนี้เป็นเทปของคุณอันแล้วก็คุณพ่อแสนนะคะเมื่อครั้งที่แล้วค่ะคุณอัน
มาแข่งกับเรานะคะแล้วก็ ร้องผิดในเพลงแรกนะคะทำให้ไม่ได้เงินกลับบ้านไปเลยแต่เนื่องด้วยทางรายการเล็งเห็นความรักระหว่างคุณอันกับคุณพ่อช่วงที่คุณอันประสบอุบัติเหตุค่ะคุณป่าขามีเพียงคุณพ่อเท่านั้นที่ดูแลอย่างใกล้ชิดในช่วงที่คุณอันเดินไม่ได้ที่จะต้องการพยาบาล

รถชนกันแบบประสานกันนะฮะหมอเขาก็บอกว่าโอกาสรอดนะ
มีแค่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับที่เขาจะรอดเพราะว่าหักหมดเลยครับ
ซี่โครงซีกขวาเนี่ยเก้าซีกซีกซ้ายหกซีกครับ
แล้วก็เชิงกลางหัก ตับแตกปอดฉีกสองข้างเลยครับ
ม้ามแตกต้องตัดม้ามทิ้งครับวันที่ผมไปเยี่ยมลูก
วันแรกที่ลูกผมประสบเหตุครับใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวเลยเข้าไป
ลูกยังไม่รู้สึกตัว ลูกสาวอยู่ในห้อง ไอ ซี ยู สิบห้า วัน
ก็คิดอะไรไม่ถูกคิดอะไรไม่ออกรอปฏิหารไหว้พระ ขอพรจากพระ
อยู่มาไม่นาน แม่เขาก็ซึ่งป่วยเป็นมะเร็งอยู่แล้ว
นอนอยู่โรงพยาบาลอยู่แล้วนะครับ ก็มาเสียแฟนเขาก็ทิ้งไป

พอลูกโดนทิ้งจากแฟนเขาที่มีลูกด้วยกัน
ผมก็ปลอบใจลูกนะครับว่าจะคิดอะไรมากลูก
ผู้ชายคนไหนเขาไม่รักหนูผู้ชายคนนี้ยังรักหนูอยู่
ผู้ชายคนนี้ไม่มีวันทิ้งหนูจะอยู่กับหนูตลอดไป
แล้วอยู่มาไม่นานก็โดนรถชนอีกครั้งหนึ่งครับ

ข้อทารการ๓๕
อาการเก่าก็ยังไม่หายดีก็มาประสบเหตุอีกครั้งหนึ่ง
ก็เลย แย่ครับ
คือก็คือจะเห็นพ่อค่ะ
คือหมอจะต้องให้ยานอนหลับอันทุกชั่วโมงค่ะ
แล้วก็เป็นยาที่แก้แก้ปวดแก้เจ็บปวดอะไร
เพราะว่าอันจะเหมือนจะทนพิษบาดแผลไม่ไหวค่ะ
แต่เวลาอันลืมตามาทุกครั้งก็จะเห็นพ่อค่ะ
พ่อก็จะจับมือไว้แล้วก็ ร้องไห้ทุกครั้งที่เห็นหน้าอันค่ะ
ความรู้สึกตรงนั้นคืออันอันอยากตายอะค่ะ

แต่พออันเห็นพ่อเห็นความเข้มแข็งของพ่อ
อันก็อยากอยากอยู่ต่ออยากรอด
ผมไปกระซิบข้างหูลูกทุกวันครับ
อย่าเป็นอะไรนะลูกฟื้นมานะลูก

หนูอย่าทิ้งพ่อไปไม่ได้นะลูก
พ่อเป็นที่พักพิงให้กับลูกค่ะ
ถึงแม้ว่าตัวพ่อเองจะป่วยหลายโรค

พ่อเป็นโรคลิ้นหัวใจรั่วค่ะ
หัวใจของคนเราเนี่ยจะมีแบ่งเป็นสี่ห้องเป็นแฉก

ตอนสมัยแบบหนุ่มๆก็คือไม่เป็นอะไรมาก

มันเริ่มการสูบฉีดของเลือดมันเริ่มไม่ดี
คือพ่อต้องผ่าตัดตั้งแต่หน้าอกลงมา
เพื่อที่จะใส่ลิ้นหัวใจเทียม
ส่วนลิ้นหัวใจเทียมนี่ก็ มันมีอายุเวลาของมันสิบปี

ซึ่งคนเราพออายุมากขึ้น
การผ่าตัดมันมันเป็นเรื่องที่ยาก

แล้วก็พ่อก็เป็น เป็นโรคไตค่ะ

พ่อเป็นระยะสุดท้ายเลยที่หนูจำภาพ
พ่อคือพ่อแบบตัวบวมมากบวมเหมือนแบบเหมือนคิงคองเลยค่ะ
นอนโรงพยาบาลห้องอาการโคม่าเหมือนกัน

บางวันพ่อพักผ่อนแค่ชั่วโมงสองชั่วโมงเอง
ทุกวันนี้ผมมาขับรถส่งเนื้อหมูให้กับเท่าแก่เขาครับ
เอาเนื้อหมูขึ้นรถแล้วก็ไปส่งที่ลูกค้า
บางวันเป็นตันสองตันอย่างนี้ฮะ
ผมทำงานอยู่จังหวัดนครปฐมครับ
ลูกสาวผมอยู่จังหวัดเพชรบุรีครับ
วันพระหนึ่งผมก็กลับไปหาลูกครั้งหนึ่งครับ

ถึงแม้ว่าหนูตัวหนูเองก็ไม่แข็งแรงไม่เข้มแข็ง
แต่หนูก็จะอยู่ดูแลพ่อแล้วก็อยากให้พ่ออยู่ดูแลลูกไปนาน
อย่าเพิ่งรีบจากลูกไปไหน
พ่อก็อยากบอกลูกว่า พ่อก็จะอยู่กับลูกไปนานๆ

ถึงแม้ร่างกายพ่อจะไม่แข็งแรง
พ่อก็จะไม่แสดงความอ่อนแอให้ลูกเห็น

ก็เป็นเรื่องราวชีวิตนะครับของ คุณอัน แล้วก็คุณพ่อนะครับซึ่งในครั้งนั้นเนี่ยคุณอันเป็นนักสู้ชีวิตเป็นคนมาแข่ง
อย่างที่บอกค่ะวันนี้คุณพ่อของคุณอันนะคะได้เป็นตัวแทนของคุณพ่อที่ให้ลูกได้พึ่งพิงได้
วันนี้อยู่กับเราในรายการแล้วค่ะ

คุณพ่อแสนพ่อผู้เป็นที่พักพิงให้กับลูกเสมอมาครับ

วันนั้นมาในฐานะคนเชียร์

คุณพ่อแสนขึ้นมาเป็นผู้แข่งขันในรายการของเรา
ก็ขอต้อนรับคุณอันด้วยนะครับ

ทุกครั้ง ที่ลูกเขาเจอปัญหา

ให้คำปรึกษาเขาไปยังไงครับ?

ผมก็บอกลูก

ก็ถือว่าเป็นบทเรียนของลูก
เรื่องผู้ชายเรื่องครอบครัว

ช่างเขาเถอะถ้าเขามีหนทางไปนะครับ

เป็นผู้ชายคนสุดท้าย

คุณแสนทำงานที่นครปฐม นครปฐมครับ

ถึงจะอยู่ห่างกันแต่ว่า

และลูกอยู่ใกล้กันเสมอ

ก็เป็นห่วงเขาเวลา
เขาเดินทางไปไหนมาอะไรคือ

เราคนเป็นพ่อก็เป็นห่วง อืม คือ

โอบอุ้มลูกไว้ในอ้อมแขน
อย่างสุดกำลังเต็มความสามารถ
แต่ตัวเองก็ไม่ใช่ว่าสุขภาพดี

เป็นโรคไตโรคไต
ในช่วงนั้นก็นอนโรงพยาบาลอยู่นานก็
ชาวบ้านก็คิดว่าผมไม่รอดแล้วผมก็บวมทั้งตัวครับ
ทำงานหนักก็ไม่ได้ในช่วงนั้นก่อนที่
จะเป็นโรคไตผมทำงานหนักมากครับ
ทำงานหนักเป็นช่างต่อเรืออยู่ปากน้ำปาน ค่ะ
ครับทำทั้งกลางวันกลางวันทำอยู่ในอู่

ขยันแล้วก็อดทนความอดทนเยอะแล้วก็เข้มแข็งค่ะ
เป็นคนที่ใจดีด้วย
ก็คือจะเป็นคนที่รักลูกมากค่ะ

ผูกพันระหว่างคุณอันกับคุณพ่อเป็นยังไงบ้างคะ
อันกับพ่อผูกค่อนข้างจะผูกพันกันมากค่ะ
ตั้งแต่เด็กเลยค่ะพ่อจะเป็นคนดูแลอันตั้งแต่เด็กเลยค่ะ
เป็นคนแบบว่าอยู่บ้านดูแลลูก

คุณอันแล้วในช่วงที่เราเกิดอุบัติเหตุ

ใครที่อยู่เคียงข้างเราเสมอคะ

ทุกครั้งที่อันลืมตามาอันจะเห็นพ่อ
ยืนอยู่ข้างเตียงแล้วก็จะจับมืออันไว้แน่น

อันก็คือพยายามจะสื่อสารบอกพ่อว่า

ก็เอาปากกามาเขียนนะคะ
ใส่กระดาษแล้วก็บอกว่าหนูเจ็บ

เหมือนจะทนไม่ไหวพ่อก็จะบีบมืออันแน่นแล้วก็บอกว่า

พ่ออยากเจ็บแทนลูก

แล้วพ่อก็ร้องไห้ทุกครั้งที่
ที่มาเยี่ยมอันแล้วอันลืมตามา
ก็คือจะเห็นพ่อน้ำตาไหลอยู่ตลอด

แล้วเราไม่เห็นใครเราก็จะรู้สึกแย่มาก
คุณพ่อคะ ทุกครั้งที่เห็นลูกสาว
คุณพ่อคิดอะไรอะคะ?
คิดถึงปฏิหารอย่างเดียวครับในช่วงนั้น

ถึงเขาจะรอดออกมาแล้วมีชีวิตอยู่
เป็นยังไงเราก็ต้องดูแลเขา
ก็สงสารเขาเห็นเขาเจ็บมันทรมาน
นานไหมครับกว่าอันเขาจะช่วยตัวเองได้

ผมก็ได้มาทำงานบ้างอะไรประมาณนี้
ทุกวันผมก็ยังเป็นห่วงเขาเพราะว่า
หลังล่าสุดนี่เขาก็ไปให้หมอดู
ทำนายว่าระวังจะมีอีกอุบัติเหตุอีกครั้งหนึ่งผมยัง

ทำให้เขาระวังตัวมากขึ้น

อยากให้เป็นอย่างนั้นครับ อยากให้เป็นแบบ นะฮะ
เป็นอุทาหรณ์ให้เขาแบบ ระวังตัวขึ้นเราก็
ระวังตัวให้มากขึ้น คุณอันคะในฐานะของคนที่เคยขึ้นมายืนอยู่ บน
เวทีตรงนี้แต่ว่าวันนี้

ก็ให้กำลังใจพ่อนะคะ

ยังไงลูกก็เชียร์พ่ออยู่แล้ว

ก็ลูกก็ยังรักพ่ออยู่เสมอค่ะ

วันนี้ เราจะให้ร้องแค่สามเพลงเท่านั้นเอง
เพลงนี้ถ้าทำได้นะครับ
จะได้เงินทุนสูงสุดถึงสี่หมื่นบาทนะครับ

ในวันนี้ไปคุณพ่อแสนอยากจะเอาไปทำอะไรบ้างครับ

เพื่อที่จะไปใช้จ่ายกับหลานตัวเล็กครับ

แต่ตัวช่วยเราให้เต็มเหมือนกับสิบเพลงเลยนะครับ
ก็คือ๓ตัวในหกตัวเลือกใช้ได้ตลอดเวลานะครับ
อย่าลืมไม่มีการหยุดการแข่งขัน
ร้องเสร็จแล้วเราจะทำการเฉลย ทีเดียวเลยนะครับ
หลังจากจบเพลงที่สามแล้วพร้อมกันเลยทั้งสามเพลงว่าร้องได้กี่เพลง
ถ้าคุณพ่อพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มเล่นเกมกันเลยนะคะ

ถ้าพร้อมแล้วอินโทรเพลงที่หนึ่งมาเลยครับ
นี่คืออินโทรเพลงแรกสำหรับคุณพ่อแสนค่ะ

เคยเคยฟังอยู่ครับแล้วก็เคยใช้มาร้องอยู่
แต่รู้สึกว่ามันหลายเวอร์ชันมากเลยครับ

ไหมครับว่า ของใคร

นบพรเมืองสุพรรณชื่อเพลงอะไรฮะ

ฟังอินโทรไปแล้วนะครับสำหรับเพลงแรกมาดูกันที่ตัวช่วยล่ะครับ
คุณพ่อแสนครับจะใช้หรือไม่ใช้ครับ
ใช้ใช้ใช้ใช้ใช้ใช้ใช้ใช้ใช้

ไม่ใช้นะฮะ
ไม่ใช้ก็คือต้องห้ามร้องผิดเลยนะครับ
มาถึงเพลงที่หนึ่งนะครับเพลงนี้ถ้าร้องได้นะครับ
มีมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท

ร้องได้ให้ล้านเพลงที่หนึ่งเพลง มาครับ
ไม่เจอกันนานคิดถึงจังเลย พ่อเอ๋ยน้องเอ๋ยจะรู้หรือเปล่า
ตั้งแต่วันนั้นจนถึงบัดนี้หัวใจของพี่เรียกหาเจ้า
ทั้งเย็นและเช้า

จึงหยิบเอารูปที่เธอให้ไว้
มาดูที่ไรหัวใจ สะอื้น
พี่กลัวไอ้หนุ่มอยู่ข้างหลังมาตื้อน้องนางควันยืน
พี่จนต้องฝืนยืนร้องไห้
โทรมา กรุงเทพเที่ยวหางานทำ
ตากแดดหน้าดำพี่ทนเออทำไป
ทั้งงานรับจ้างทุกแห่งหนเป็นเพราะความจนอยากเห็นใจ

อ